จำมั่มน่ารักตะมุตะมิแต่ละบ้านคุณผู้ชมขาเดี๋ยวดิฉันให้ดูเลยแต่ละบ้านส่งเข้าประกวดมาเลยค่ะบ้านแรกโดนตกหัวใจกันไปเรียบร้อย คุณดูแก้ม เขาสิคะ อุ้ยขอยกให้เต้าก้อนลูกคุณแม่คุณหยาดทิพย์เลยนะ จ๊ะ นี่น้องเม ย่าคุณผู้ชมดูออร่าความน่ารักสดใสของครอบครัวเขาก่อนนะ คะหน้าฟัดมากจริงๆ แล้วเห็นหน้าน้องเนี่ย โอ๊ยเจ้ามะเขือเ ทศน่ารัก จังเลยอะ เอ้ ย
ลูกสาวด้วยแล้วบอกเลยว่าน้องเนล่าเนี่ยเป็นเด็กร่าเริงสดใสมาก
แทบจะไม่งอแงอะไรเลยพี่จ๋าพัฒนาการโดยรวมถือว่าดีมาก

แดดดี้หมามีต้องวิ่งไล่จับกันแล้วนะ
ใครที่ติดตามครอบครัวนี้ก็น่าจะเอ็นดูน้องเนล่าตามไปด้วยจ

แล้วก็พ่อนัทเนี่ยเขาแฮชแท็กเอาไว้บอกว่า
เนล่าวันละนิดจิตแจ่มใส
นี่เอาจริงตอนที่ท้องเนี่ยก็ได้มีโอกาสติดตามน้องเนล่าคือดูไป
มันอารมณ์ดีมันเพลินตาเขาดูเป็นเด็กสมบูรณ์

เห็นลูกบ้านอื่นน่ารักก็แบบดูไว้ซึมซับ

อันนี้เตรียมพร้อมตั้งแต่ยังไม่มีแฟน